วันนี้เนี่ยนะคะยังไงก็ต้องมีน้องน้ำตาลเพราะน้องน้ำตาลเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของแป้งพับชาลิง
นั่นเองดังนั้น อาจจะมีข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่อยากจะบอกว่าวันนี้จะเป็นภาพที่เคลียร์ชัดที่สุด
วันที่หนึ่งที่มีงานรวมนางงามวันนั้นคือน้องไม่สบาย
น้องเขาไม่ค่อยสบายบุ๋มเองก็ไม่สบายที่เป็นลมบนเวทีอย่างที่เห็น
ก็กลายเป็นว่าวันนั้นเป็นภาพที่ไม่ได้ยืนคู่กัน
แต่วันนี้มันเป็นงานของชาลิ่งยังไงเราก็ต้องมาด้วยกันอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าบุ๋มเองเนี่ยจะดูแลในส่วนของการตลาดทั้งหมดการการผลิตทั้งหมด
ก็ฟังจากน้องน้ำตาลเองดีกว่าพี่ว่า ตัวน้ำตาลเองอยากชี้แจงอะไรบ้างคะเพราะว่ามีข่าว
เปลี่ยนพรีเซนเตอร์มีข่าวว่าแบบเรามี พี่มาปาดหน้า จริงๆเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง

จริงแล้วไม่ใช่พี่บุ๋มเป็นแบบเป็นเจ้าของตรงนี้เอง อืม จริงๆกับตัวพรีเซนเตอร์เองมีสัญญาไหมคะว่าจะต้องทำดำรงตำแหน่งกี่ปีหรืออะไรยังไง ดำรงตำแหน่งเหมือนนางงามดี ก็ก็ตามปกติทั่วไปก็ ค่ะก็หนึ่งปีหนึ่งปี ค่ะ
จริงแล้วตันก็เหมือน
ใช่คือที่ผ่านมาเนี่ยน้องน้ำตาลยังต้องเข้าใจก่อนว่า
น้องเพิ่งพ้นจากตำแหน่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
แล้วก็ดังนั้นเรื่องของการออกงานเรื่องของการระวังตัว
หรือการเจอเจอเรื่องราวอะไรก็ตามน้องยังไม่ได้เชี่ยวประสบการณ์ขนาดนั้น

ดังนั้นบางทีเนี่ยเวลาที่น้องเขาตกใจหรือคิดอะไรอยู่ในใจ

เขานิสัยที่เราคุยกันทำให้รู้จักเขาเป็นอย่างนี้
เขาจะเป็นเด็กที่แบบคิดแล้วก็นั่งกระพริบตาอยู่เรื่อย
คือแบบตามนิสัยคนเรียบร้อยอะ

เพราะบางคนเขาอคติง่ายกับดาราและคนดัง
ดังนั้นเขาก็จะมองเราว่าเรานั่งหญิงหรือเปล่า

หนูต้องยิ้มให้มากขึ้นเพราะเขาจะคล้ายกับบุ๋มที่เป็นคนหน้าดุ

อย่างนี้เลยตบเป็นตบอะไรได้ได้คือหน้าเป็นอย่างนั้น
แต่จริงแล้วบางทีใจเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นก็ได้
ซึ่งผมก็เลยต้องมานั่งคุยเคลียร์กับน้องน้ำตาล
ว่าเออหลังแกก็ยิ้มให้มาเยอะหน่อยละกัน

แล้วก็ทำพยายามดีมากดีมากจริง
พอหลายคนมองแล้วตีความเราไปจากรูปลักษณ์ภายนอกว่า
เราเป็นคนแบบนี้เป็นคนไม่โอเคอะไรอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีหลายคนมาบอกต้านะคะ
ว่าตันแบบเหมือนเขามาเล่าให้ฟัง
ว่าแบบเนี่ยตานมีคนเล่าให้ฟังว่าตานเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ตานก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยตานไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอะ
แล้วคนที่เขาพูดเขารู้จักตานดีหรือยัง
แล้วเขาได้มาอยู่กับตานตลอดเวลาหรือเปล่า
แล้วเขาได้มาชิดใกล้กับตานทำงานกับตานตลอดเวลาหรือเปล่า
เขาถึงแบบไปพูดเหมือนกับเขาอยู่กับนางตลอดอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าแบบหยุดเถอะค่ะในสิ่งที่ตานไม่ได้เป็น

แล้วมันทำให้มันส่งผลกับตัวตานและส่งผลในหน้าที่การงานของตานด้วย
อืม ก็ก็อยากจะให้ทำความเข้าใจใหม่นะคะ
ว่าข่าวลือต่างเนี่ยเรื่องบุ๋มจะมาปัดหน้าน้องน้ำตาลไม่มีแน่นอน
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาที่ยังไม่ออกตัวมาอยู่ข้างหน้าอย่างเต็มที่เนี่ย
จากว่าบุ๋มอยากจะลองมาเป็นผู้บริหารอย่างลับอยู่
ดูก่อนว่าแนวการขายเป็นยังไงอะไรยังไง
เพราะว่าอย่าลืมว่าแป้งพัฟชาลิงบุ๋มเพิ่งเปิดตัวแค่สองเดือน
แต่การสองเดือนเนี่ยแต่พอบุ๋มออกมาปั้งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะ

ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นงานพิสูจน์นะคะว่า
บุ๋มเลือกพรีเซนเตอร์ถูกคนและบุ๋มมาถูกทางแล้วด้วย
ดังนั้นต้องขอบคุณน้องน้ำตาลที่แบบเข้มแข็งนะคะไม่ย่อท้ออะไรง่าย
พยายามจะสู้จริงค่ะสู้ให้ทุกคนมีความสุขจริงค่ะ
น้ำตาลอย่างวันนี้ก็มีกระแสมาบอกว่าตอนแรกเราจะไม่ให้สัมภาษณ์
หนูมารอตั้งแต่บ่ายโมงแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาหาตาเลยด้วยซ้ำ
พี่ทีมงานนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะมาบีบสคริปต์ให้ฟังแค่นั้น
แล้วก็มีสคริปต์ไม่มีบอกเวลาไม่มีอะไรเลย
ตังก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบพูดอะไรเลย
คือเข้ามาก็ไม่มีใครบอกเลยอยากรู้จังเลยพี่คนไหนเนี่ยบอก
คือเราไม่ได้มีการแบบปฏิเสธเขาว่าไม่ให้
เลยค่ะตานยังไม่รู้เลยว่ามีสัมภาษณ์หรือเปล่า
อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนพี่ต้อมเขาก็มีการโพสต์

หลายคนโยงว่าเป็นเรากับกองละครสาบกระสือ

คือตานกับพี่ต้อมมาเพิ่งเข้าฉากกันได้ประมาณ ฉากสองฉากเอง
แล้วก็ตานด้วยที่ตานมีบทเยอะ
ก็จะไปตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึง เที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เคยไปเลสเลยแล้วก็ไปก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงตลอดอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าคนมาโยงได้ไง
แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบน้อยใจนิดนึง
แต่ว่าด้วยที่พี่ในกองน่ารักมากเลยค่ะพี่ทุกคนแบบโทรมาถามตัน
ตานโอเคไหมตานเป็นยังไงบ้าง
คือพี่ในกองสาวกระสือทุกคนแบบน่ารักมากแบบ

โดยเฉพาะพี่เอที่ออกมาบอกข่าวว่าแบบ
ตานเป็นยังไงแล้วทุกคนรู้ว่าตานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางพี่เอแล้วก็พี่ทีมงานกองสาวกระสือ
มากเลยที่แบบช่วยแก้ข่าวตรงนี้ให้กับตาน
หลังจากที่พี่ต้อมโพสต์มีได้คุยกับพี่ต้อมไหมคะ
ยังไม่ได้คุยเลยเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องจริง
ตันก็ไม่รู้ว่าตันจะคุยเรื่องอะไรอะ
ไม่ได้ ไม่รู้ ไม่ได้วันหลังแกต้องคุย ไม่ด้วย
อาจจะด้วยที่แบบเรายังไม่ได้ถ่ายกับพี่

ก็เลยยังไม่ได้คุยอะไรกัน ยืนยันว่าไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เพราะว่าตันว่าตันก็ไม่เคยมีปัญหานะมา

ก็คือในฐานะรุ่นพี่ก็อยากจะบอกน้องเขาว่า

คือน้องเป็นคนแบบว่าถ้าไม่ใช่หนูหนูไม่ผิด
ก็ไม่รู้จะไปคุยเรื่องอะไร
แต่เราก็บอกว่าแต่ถ้าเกิดมันเกิดความเข้าใจผิดเนี่ย

เขารู้หรือเปล่าว่าตานมากี่โมงแล้วเขารู้หรือเปล่าว่าตานมาทำอะไรยังไงบ้าง

ก็อยากให้ทุกคนแบบคิดแล้วก็ไตร่ตรองนิดนึงว่าแบบตานเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
บางครั้งอาจจะหลายคนอาจจะคิดว่าแบบอุ๊ยทำไมตานเจอข่าวอย่างนี้บ่อยจังเลย

คือตานเองไม่ได้อยากมีข่าวด้านเสียหายซึ่งมันก็เป็นผลเสียสำหรับตัวตานเองด้วย
มันทำให้แบบทุกคนมองตาในสิ่งที่ไม่ดีตานก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ตันเองก็แบบไม่ทำไปอย่างนั้นแล้วไม่รู้ว่าตันพูดไปแล้วจะหาว่าตันแก้ตัวหรือเปล่า
ตานเองก็อยากจะแบบกระทำให้ทุกคนได้เห็นมากกว่า
คือเราไม่ท้อกับการอยู่วงการนี้เนาะเพราะกระแสมันมาทุกวันเลย
ก็อย่างน้อยก็ยังมีคนจับตาดูเราอยู่
อะทางพี่บุ๋มบ้าง ค่ะ ล่าสุดยังไงคะพี่บุ๋มโพสต์ไอจีว่าอะไร พี่ บุ๋มฮะที่โพสต์ให้ไงฮะอะไร
คันเปลี่ยนสามีอะไรอะ
ใจเย็นนะคุณแม่
คืออยู่ดีก็ตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับคอมเมนต์แรงมากอะ
บอกว่า คันนักใช่ไหมถึงเปลี่ยนผัวบ่อยแล้วว่า อะไรวะ
แต่งงานกับคนนี้มาตั้งนานแล้วสี่ปีแล้วเนี่ยยังจะมามีเรื่องนี้อีกเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเขียนชี้แจงในมุมของเรามากกว่า
เพราะว่าเราก็หยิ่งในศักดิ์ศรีของความเป็นม่ายของเรานะ
ว่าต่อให้เป็นม่าย มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะแรดได้
หรือเราจะทำอะไรไม่ดีได้ต้องยังไงก็ต้องยิ่งต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู
การแต่งงานเพื่อประกาศให้คนรู้เพื่อรู้ว่าการเป็นม่ายของฉัน
ฉันมีลูกสาวฉันก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างกับเขา
แต่ไม่ใช่ว่าจู่ อยากจะมาด่าก็มาด่าดาราก็คนคุณไม่ใช่อย่างนั้น
แต่เราก็อยากจะเขียนให้ทุกคนได้เห็นว่าการเป็นม่ายของฉันฉันก็มีศักดิ์ศรีของฉันเหมือนกัน
จะดำเนินการยังไง ตลอดเลยใช่ไหมครับพี่ ว่างพี่ว่างพี่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์
พี่ดูด้วยนะว่าในไอจีไหนใครขายของแล้วไม่เปิดเป็นเปิดเป็นไพเวท

พี่เข้าไปแต่พี่โพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์มากกว่า

ทุกคนว่าคุณยังก้าวไปข้างหน้าต่อไปได้คุณยังมีความรักได้
คุณต้องเข้มแข็งแล้วทำให้เหมาะสมแค่นั้นเอง
เดี๋ยว เก็บโซ่โซ่เก็บ
จ๊อบสรุปแล้วเหมือนข่าวสี่ตัว

จากทั่วประเทศ สู่เมืองพระนครศรีอยุธยา เมืองประวัติศาสตร์ไทย
ก็มีคนที่สวยงาม

ทำให้รู้สึกชื่นใจและประทับใจที่สำคัญ หลายอย่าง
แล้ววันนี้ก็เป็นกระแสที่ทุกคนมาแล้วก็แต่งตัว

ท่านสมทรงพันเจริญวรคุณ ท่านนายอำเภอพระนครศรีอยุธยา
วันนี้ต้องบอกว่าเราได้รับเกียรตินะคะจากผู้ใหญ่ของทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายต่อหลายท่าน
ได้ฉากของวัดมหาธาตุด้านหลังด้วย

ไม่เกียรติขึ้นมาบนเวทีกับเราสักเล็กน้อยนะคะ

ให้คุณบุ๋มปนัดดากับคุณอนุสรณ์ได้ถ่ายภาพคู่
ส่วนพี่บุ๋มค่ะต้องอยู่กับเรา เพราะนอกจากจะพี่จะกล่าวต้อนรับทุกๆท่าน ไปแล้ว ค่ะ
ว หลายคนต้องอยากรู้แน่ๆ รวมไป ถึงแฟนๆ ที่มาอยู่ด้านข้างด้วย ค่ะ
เพราะเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าเครดิตเป็นสิ่งที่สำคัญ นะคะ ใช่อืม อื
เมื่อบุ๋มพูดอะไรไปแล้วว่า เอ้ย น้องงานของเราค่ะ
การที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่เคยประกวดที่ไหนมาก่อนเลย
แต่เขาสู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับที่พวกเราจะพยายามไปด้วยกัน
เราจะต้องเรียนรู้การแต่งหน้าให้สวยขึ้น
เราจะต้องเรียนรู้วิธีขายว่าจะทำไงให้เรารวยขึ้น
ในตอนที่เขาได้ นี่เลยนะคะ น้องน้ำตาลชลิตา แล้วเป็นคนที่ใส่ใส่ชุดไทยแล้วสวยด้วยคนเนี้ย

รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์แป้งพัฟชาร์ลิงเนี่ย
ต้องรู้สึกดีใจมากๆมากๆเลยที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชื่อของตัวเองด้วย
ใช่คือแป้งชาเล่งเอามาจากชื่อของน้ำตาล
ใช่ค่ะ ก็เป็นชื่อที่ชาวฟิลิปปินส์ตั้งให้ตามค่ะ
เราก็มีซึ่งเป็นผิวส่วนใหญ่ของสาวไทยด้วยนะคะ
แต่ที่สำคัญคือไม่ลอยแน่นอนค่ะ
เพราะว่าหน้าขาวมาแล้วคอเราเป็นอีกสีหนึ่งไม่เอานะ

พี่บุ๋มใช้สีอะไรถ้าเป็นของพี่บุ๋ม

เอาความรู้สึกที่แตกต่าง

ทุกๆท่านนั้นสวยและเจิดจรัสได้จริงๆ
เรียกว่าเป็นความต้องการของผู้หญิงทุกๆคนน่ะนะคะ
ที่จะแอป ชิดๆกัน
ชิดๆกันสักนิดหนึ่งนะคะ นะคะ
มอบความรู้สึกที่แตกต่าง
ตอบโจทย์ความต้องการของผู้หญิงไทยนะคะ

ริงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมานั้น
มันดียังไงบ้างนะคะ

ว่าแฮชแท็กด้วยนะคะว่า

แล้วก็เปิดจะได้แบบ connect กับคุณได้แบบรวดเร็ว